นอกจากนี้นะครับพาไปดูเรื่องของอร่อยกันบ้างดีกว่า
ใครชอบทานเครปยกมือขึ้น นี่ ต้องไปทานร้านนี้ที่จังหวัดโอ้ยผมรู้แล้ว นี่เลย
ที่ไหนคะที่ไหนแต่จะยกทีสองสามมือ ก็ชอบมากไง อยากได้สองอัน
โอเคงั้นจัดให้มีทั้งเครปทั้งขนมโตเกียวร้านนี้อร่อยมากอยู่ที่จังหวัดพะเยาครับ
พาไปเลยนะครับลองชิมร้านนี้ที่จังหวัดพยาวเขาบอกว่าขายอยู่แถวริมชายกว้านในตัวเมืองพยาว
ร้านอะไรรู้ไหมชื่อร้านป้ามะลิ ขายมานานกว่าสิบปีแล้วเขาบอกว่าต้องยกเป็นทีเด็ดให้เลยนะครับ ป้ามะลิ
ที่จังหวัดพยาวแห่งนี้เพราะว่าป้ามะลิเขาเนี่ยนะมีสูตรเด็ดเฉพาะของครอบครัวเป็นคนในตระกูลที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมา

สุดยอดยังก็วิทยายุทธ์ ค่ะ

เดี๋ยวจะทำให้ดูเนี่ยที่เอาไปทานอยู่เนี่ยโตเกียวเห็นไหม
ขนมโตเกียวจะยาวแบบรี
ใช่แล้วครับส่วนเครปเขาก็มีใครอยากทานเป็นเครปเดี๋ยวเขาจะจัดให้
มะลิบอกว่าทำได้หมดสบายสุดยอดฝีมือ
เป็นมือหนึ่งแห่งการทำเคล็ปของที่จังหวัดพยาวอยู่แล้ว

มีสองมือนี่แหละแต่เขายกย่องให้เป็นสุดยอด
ป้ามะลิอันดับหนึ่งที่ทำเคล็ปทำขนมโตเกียว
ป้ามะลิยืนหนึ่งใช่แล้วยืนหนึ่ง
ประมาณนั้นที่จังหวัดพยาวนะฮะ
ราคาเป็นยังไงบอกว่าเครปเนี่ยนะสิบบาท
น่าทานด้วยอะ เลือกได้สามอย่างนะครับ
ถ้าใส่ไข่ก็เพิ่มเข้าไปอีกเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ บาท
ตกตะลึงในความถูกและแถมอร่อยแบบนี้
เอฟซี ก็คือแฟนคลับไปกันเพียบ

ผมบอกแล้วเขามีเป็นทั้งเครปทั้งโตเกียว

ส่วนใหญ่เวลาไปทานเครปน้องใบตองเป็นแฟนพันธ์แท้เครป
ราคาเนี่ยเท่าไหร่ส่วนใหญ่
อยู่ที่ไส้ว่าเราจะเอากี่ไส้

แต่นี่ของป้ามะลิเชื่อใจได้

แล้วก็คนที่เขาไปทานนะ
ติดอกติดใจกันเป็นแถวมาอุดหนุนกันทั้งวี่ทั้งวัน
ขายตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มครับ
ขวัญใจคนแถวนั้นเลยจริงนะครับ

สิบสองไส้ ก็ว่าได้ค่ะ

อยู่ที่ริมกว้านพยาว
ถ้าหาไม่เจอริมกว้านพยาวก็หลังเทศบาลค่ะ

ถ้าเราใส่ครบสูตรมันก็ลำ
ถ้าไม่ครบสูตรมันก็ไม่ลำ

คือไม่ลุกขึ้นมารำเตง
ใช่ไม่ครบสูตรก็ไม่ลำ

ต้องครบสูตรใส่ให้ครบแล้วสามไส้สิบบาทคุณป้าใจดีมาก
เนี่ยดูสิคุณนะ ซอสพิซซ่าด้วย ป้ามะลิ สามไส้

ได้ไงสามไส้สิบบาทถูกมากนะ

เออก็โอเคอะถูกจริง
ถุงจริงงั้นเดี๋ยวฝากสั่งด้วยแล้วกัน

ที่เวียงกวานพยาว กวานพยาวใกล้นี่เอง
ฉันก็สั่งเผื่อคุณแล้วเดี๋ยวดิฉันจ่ายเองค่าเครปคราวนี้
ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันอยากเลี้ยงคุณบ้าง
เมื่อวานนี้คุณบอกว่าฉันไม่เคยได้มีโอกาสได้ตอบแทนคุณเลย
ผมรู้สึกดีนะที่เขาจะจ่ายให้ผมสามสิบบาท

บาทด้วย อันเดียว ใช่ ผมว่า คุณกับผมจบแค่ตรงนี้ เราไม่ต้องคุยกันแล้ว
บอกแล้วพักนี้ร้อน ร้อนเงิน